ผู้ชายคนนึงเขาก็ออกไปหาปลาหมอจะมาทำอาหารนะคะ
แล้วตอนที่ไปหาในบ่อเนี่ยนะเจอปลาหมอแล้ว
แต่ปรากฏว่าไปเจอปลาอีกตัวหนึ่งที่มันใหญ่กว่าปลาหมอ

โยนขึ้นฝั่งก็กลัวจะหาไม่เจอเลยเอาปากคาบไว้
จะจับปลาสองมือสองตัวก็ไม่ไหว
ไม่ไหวก็เลยฆ่าปลาหมอไว้แล้วจะจับปลาตัวใหม่ที่มันใหญ่กว่า
ปรากฏว่าปลาหมอตัวนั้นมันดิ้นเข้าไปที่คอค่ะ
คือหลุดไปคาอยู่ตรงนั้นจนทำให้เขาดิ้นทุรนทุราย
ท้ายที่สุดขาดใจตายนะคะ
ระบุว่านุ่มหาปลาชะตาขาดนึกเสียดายปลาหมอ
ไม่รู้จะเก็บไว้ไหนก็เลยเอาปากคาบไว้เพื่อจะจับปลาอีกตัว
แต่ปลาหมอเกิดลื่นไหลติดคอดับอนาจ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เบาะน้ำอยู่ในพื้นที่หมู่ห้า
ที่ตำบลนาหินลาดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะ
คือนอกจากภาพต่างที่โพสต์แล้วเนี่ยนะมันมีอยู่ภาพหนึ่ง
เป็นภาพปลาหมอที่ตายแล้วตัวเนี่ยภาพนี้ค่ะ
ประมาณสามนิ้วครึ่งคือทางสภาพมันคือขาดครึ่งนะ
เหลือแต่ท่อนหัวของปลาเนี่ยนะแล้วทางโรงพยาบาลเนี่ย
ผ่าออกมาจากหลอดลมของนายอุทัยงามวาจาอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นผู้ตาย

ญาติไม่ได้ติดใจสาเหตุของการเสียชีวิต
แล้วก็ช่วยกันนำร่างกลับมาประกอบพิธีทางศาสนา

ทีนี้จากการสอบถามนายหน่องหน่อยท่าธนงอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
เป็นเพื่อนของผู้ตายมาหาปลาด้วยกันนะคะ
น้ำแล้วตอนก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะ
ตัวเพื่อนเนี่ยเขาก็ลื้อย่าอยู่ส่วนผู้ตายเนี่ยเดินหาปลาบริเวณขอบบ่อ
สักพักนึงได้ยินเสียงผู้ตายเหมือนกับร้องขอความช่วยเหลือ
มีอะไรจุกอยู่ที่คอพูดไม่ออกค่ะ
พอหันกลับไปดูปรากฏว่าเห็นปลาหมอดิ้นอยู่ในปาก
แบบนายอุทัยก็ทุรนทุราย
มันอุดช่องคอเลยนะฮะ เต็ม ปากเลย ฮะ ใช่ค่ะมัน หายใจไม่ ได้
ก็เลยช่วยกันนำตัวนายอุทัยขึ้นมาฝั่ง
แล้วก็เรียกรถให้มาช่วยพาเพื่อนไปส่งโรงพยาบาลปากพลี
แล้วระหว่างทางก็พยายามช่วยเหลือค่ะ
แต่ก็ไม่สามารถช่วยได้ท้ายที่สุดนายอุทัยเสียชีวิตนะคะ
คือตอนนั้นจะให้นายอุทัยสำลักออกมาสำรอกออกมาก็ไม่ได้
มันก็ยังมีชีวิตอยู่มันดิ้นไปดิ้นมาอยู่นะฮะ
ลื่นลงคอเนี่ยนะครับก็เลยเป็นเหตุให้เสียชีวิตในที่สุดนะครับ